นี้ชวนพี่เบิร์ดชวนปุ้ยคุณผู้ชมไปดูหนังหน่อยดีกว่า

พอจะเดาเส้นเรื่องออกก็ดูฟรี
ฟรีเพราะจะมีเพื่อนดูเป็นพันหลุมเลยนะ
อยู่ที่ชนบุรีคุณผู้ชมไปดูกันหน่อย

เขาบอกว่าอยากจะเป็นการทำบุญให้กับวิญญาณศพรายญาติต่าง
แล้วก็เทพเจ้าต่างด้วยบรรยากาศมันจะวางเวงหน่อยนะฮะนี่แบบนี้ แล้วคุณนะคุณคุณคุณบอกว่า
สัพพนามเป็นพันหลุม ก็ถูกต้องแล้วไง
จะเอาเสือปูตรงไหนแล้วแต่ปุ้ยเลย เออเลือกได้ตามใจชอบ
พี่ว่าไม่ได้ดูหนังอะ หันอยู่อย่างนี้
เสียวหลังใครมานั่งอยู่กับเราหรือเปล่านะฮะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ฮะอันนี้บรรยากาศที่สุสานครับ
ชื่อว่าสุสานหอเอี๊ยะหุ่งเสียโจ้

อยู่ที่หมู่หกตะบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เป็นสุสานที่ฝังศพทั้งมีญาติแล้วก็ไม่มีญาติ
รวมกันกว่าหนึ่งพันศพหรือว่าหนึ่งพันหลุมนั่นแหละนะฮะ

นายบุญสมสามารถอายุห้าสิบสองปีกับนายสายพันธุ์จิตสมอายุห้าสิบสามปี
ทั้งสองท่านเป็นผู้ดูแลหลุมศพ
สุสานนี้เขาเป็นคนเอาเงินไปจ้างหนัง
ของแสนยากรเทคนิคซาวไปฉายหนังกลางแปลงในสุสาน ให้กับวิญญาณได้ดูกันนะ
ฉายหนังสามเรื่องครับเป็นหนังไทยหนึ่งเรื่องแล้วก็หนังจีนสองเรื่อง
ก่อนจะฉายหนังทั้งสามเรื่องเนี่ยนะเขามีการห่มโรงก่อนนะ
ด้วยการจุดประทัดเส้นไหว้ตามด้วยการฉายหนัง
เพื่อเป็นการแสดงความเคารพของเทพเจ้าจีนนะฮะ
แล้วก็ฉายหนังสามเรื่องรวดไปเลยนะฮะ

ครอบครัวของเขาสองคนอยู่ที่นี่มานาน
ดูแลสู่สารแห่งนี้นะฮะมานานแล้ว
อยากทำบุญให้กับเทพเจ้าชื่อว่าเทพเจ้าฮุโจ้
หรือว่าผู้อย่างรู้ดินฟ้าเทพเจ้าแห่งโหราศาสตร์ฮวงจุ้ยต่าง
นะฮะก็เลยไปจ้างหนังมาฉายให้กับองค์เทพเจ้าฮุโจ้ดูนะฮะครับ
รวมทั้งฉายให้กับดวงวิญญาณเป็นพันดวงในสุสานได้ดูด้วยกัน
ทั้งคู่บอกว่าใจจริงอะนะอยากทำบุญเท่านั้นแหละ
เราอยู่กับเขามานานอยากให้เขามีความสุขบ้าง
กลัววิญญาณกลัวผีจะเหงาว่างั้นเถอะนะ
ซึ่งถ้าครอบครัวเราอยู่ดีมีสุขครั้งหน้าก็จะหาหนังเอามาฉายให้ผีดูอีกนะครับ
เออใครอยากไปก็ไปไปดูได้ที่สุสาน

เขาเรียกผีจ้างหนังแต่ จริงๆคน จ้าง หนัง มาให้ผีดูเออคน จ้างให้ผีดู